สุพรีมชลบุรีอีเทคนะคะตัวแทนสโมสรจากไทย
ค่ะก็ลงประเดิมสนามในการแข่งขันวอลเลย์บอลสโมสร

แล้วก็แพ้ให้กับเกาหลีเหนือไปแบบบุดหวิดเลยค่ะ
สุพรีมชนบุรีอีเทคแชมป์เก่าสองสมัย

เป็นสุพรีมที่ขึ้นนำก่อนสองต่อศูนย์เซตนะคะ
แต่หลังจากนั้นค่ะเกาหลีเหนือคืนฟอร์ม

ขณะที่สุพรีมพลาดกันเองในช่วงท้าย
ก็เลยเป็นเกาหลีเหนือที่แซงชนะไป สามต่อสอง เซตค่ะ

ส่วนสุพรีมได้มาหนึ่งคะแนนค่ะ
วันนี้นะคะสุพรีมก็จะลงแข่งขันนัดที่สอง

ผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงสิบห้านาที